มีคนเอามาแชร์เอามาโพสต์อะไรกันแบบเยอะแยะมากมาย

ลองดูรูปนี้เนี่ยชุดนี้เลยชุดนี้เลย
คือแบบว่าใส่เป็นแนวแบบว่า
เสื้อสีขาวลูกไม้คือเปลี่ยนลุคเข้าไปเลยนะ
แต่คอกว้างแต่ถามว่าดูแบบเซ็กซี่แบบผสมเท่ด้วย

แล้วก็ใส่คู่กับกางเกงขายาวสีดำ
ซึ่งมันดูเข้ากันสำหรับผู้ชายอย่างนี้เซ็กซี่
พี่หนุ่มดูเป็นเซ็กซี่ใช่ไหม คือผมดูว่าไม่ได้เซ็กซี่อย่างนั้นผมดูว่า ไม่ได้ดูยั่วไม่ได้ยั่วยั่วยวนแต่ว่า

เป็นแบบดูเท่เป็นแบบฝรั่งอะใช่
นั่งเปิดผม ชอบบอกว่าดำอยู่บ้านแล้วใส่วิกจะใส่ผ้าแถบ ใส่วิก

ใช่อันนี้เลยในอันนี้เลยแต่นั้นเป็นปิดท้าย

ที่ลูกหมิวลูกแดงธัญญาเดิน

ช่วงนี้เป็นแบบช่วงนี้เป็นไอ้นี่ค่ะ
ก็จะมีหลายแบรนด์ของไทยเนี่ย

เอาของที่ลูกหมิวน่ารักอะอีตัน
แล้วก็ลูกแดงธัญญาน้องบีบี